เรื่องราวของวอเล็กบอลนะครับการตรวจร่างกายนะครับ
เช็คสภาพความฟิตของนักกีฬาก็เกิดขึ้นเป็นรอบที่สองเพื่อโปรแกรมสำคัญในปีนี้ครับ
ถือว่ามีศึกค่อนข้างใหญ่นะครับหลายรายการด้วยกันโดยทางโค้ชด่วน
นายศรีวัชระเมธากุลผู้ฝึกสอนวอเล็กบอลหญิงทีมชาติก็วางแผนจะเตรียมความพร้อม
สำหรับรายการต่างๆในปีนี้นะครับรวมถึงเป้าหมายสำคัญคือการคัดเลือกไปโอลิมปิกเกม สองพันยี่สิบ
โดยเรียกนักกีฬามารายงานตัวทดสอบสมรรถภาพร่างกายเดือนละครั้ง
ซึ่งครั้งนี้เป็นครั้งที่สองครับมีนักกีฬามาเพิ่มจากรอบแรกสี่คนก็คือ
หัทยาบำรุงศุกร์โสรยาพรมล่า จุธารัตน์มูลตีพิลาแล้วก็ยุพาสนิทกลาง
นักกีฬาที่เรียกมาทดสอบจะดูฟอร์มการเล่นในลีกและเมื่อผลทดสอบร่างกายออกมานะครับ
ก็จะส่งกลับไปยังสโมสรของนักกีฬา
เรียกทดสอบครั้งที่สามในวันที่ ยี่สิบหก มีนาคม
พร้อมกับเก็บตัวต่อทันทีครับ
ผมว่าปีนี้เยอะกว่านะครับ
เยอะกว่าแล้วก็มีความสำคัญมากกว่านะครับในในรายการที่สำคัญสำคัญนะครับ
เพราะฉะนั้นปีนี้เราทำการเก็บตัวช้าลงนะครับ
แต่ว่าในเรื่องของการดูแล
เราก็พยายามจะส่งเรื่องของนักเสริมสร้าง
แล้วก็เรื่องของกายภาพบำบัดเข้าไปอยู่กับทีม

เพื่อจะพร้อมเข้ามาในเรื่องของการเก็บตัวทีมชาติ
เพราะช่วงเวลาในการเก็บตัวทีมชาติเนี่ย

ทบทวนกันหน่อยครับโปรแกรมในรอบปีนี้นะครับ
แล้วก็เจ็ดเมษายนนัดพิเศษครับ
ไทยเจอเกาหลีใต้ก็แข่งขันที่ประเทศไทย
จากนั้น สิบสามถึงสิบแปด พฤษภาคมมองเทอร์ครับที่สวิตเซอร์แลนด์
พฤษภาคมถึงยี่สิบมิถุนายนเนชั่นส์ลีก
สนามที่ห้านะครับสนามเนี่ยมันมีทั้งหมดห้าสนามนะครับ
มีโปแลนด์มีมาเกาะมีกรุงเทพนะครับแล้วก็มีญี่ปุ่นรัสเซีย
จากนั้นครับ สองถึงสี่ สิงหาคมโอลิมปิก สองพันยี่สิบ รอบคัดเลือก
รอบแรกนะครับก็โปแลนด์นะครับสถานที่แข่งขันไทย
สิงหาคมวอเล็กบอลหญิงชิงแชมป์เอเชีย
เกาหลีใต้แล้วก็สามสิบพฤศจิกายนถึงสิบธันวาคม
มกราคมวันนี้รายการใหญ่สำคัญมาก
ลิปิก สองพันยี่สิบ รอบคัดเลือกของทวีปเอเชียครับ